แอร์โหลดแล้วคุณล่ะโหลดหรือยัง

แม่บนประจำบอล
สวัสดีค่ะ
แอฟทางธิราค่ะ

ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่คุณแม่บ้านควรรู้ค่ะ
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง
โอ้โหเจอกันในวันอังคารใกล้ฤดูเทศกาลแบบนี้เนี่ย
แม่บ้านหลายคนเนี่ยค่ะนั่งกุมขมับเพราะว่าอะไรรู้ไหม
เพราะว่าค่าใช้จ่ายในช่วงหยุดยาวไง
แต่ต้องบอกว่าดูรายการเราไม่ต้องกุ้มใจไปนะคะ
แต่เนี่ยความสวยความงามเราพูดได้เลยว่า

ค่ะเราจะทำให้คุณผู้ชมนะคะได้เห็นค่ะ
ว่าของดีของถูกที่พักหลักร้อยในหัวหิน
ยังมีอยู่กับที่นี่เลยไอสไตล์หัวหิน
เพราะฉะนั้นอยู่กับเราที่นี่ห้ามกระพริบตาเด็ดขาดค่ะ
ใช่ค่ะส่วนของอร่อยวันนี้เนี่ยนะคะที่น้องมิ้นจะพาไป
เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ เขาให้ไปพาไปร้านของกินแล้วเธอมาอะไรอะเอา

จากจะมีเขาเรียกว่ามีเบเกอรี่มีกาแฟหอมให้ทานแล้วเนี่ย

เตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้วก็ไปทำเครื่องประดับสวยๆกันเลยจ้า
สาวปุ๋ยเลือกทำต่างหู ส่วนสาวแอร์เลือกทำสร้อยคอ
มาเริ่มที่สาวแอร์กันก่อนค่ะ กับการทำสร้อยคอสุดชิค
เริ่มด้วยการเลือกผ้าลูกไม้ที่ต้องการ หลังจากนั้นตัดส่วนที่ไม่ต้องการทิ้งไป
เมื่อได้แล้วก็นำเพชรมาประดับตกแต่งในตำแหน่งที่ต้องการได้เลยจ้า
เก๋ๆนะคะคุณผู้ชมนี้เลย
ติดเพชรเยอะๆค่ะชอบ
จากนั้นวัดริบบิ้นให้ได้ความยาวตามต้องการเพื่อนำมาทำเป็นสร้อยคอ
ขั้นตอนสุดท้ายก็เก็บขอบลูกไม้ด้วยยาทาเล็บสีใสเพื่อป้องกันไม่ให้ขอบริบบิ้นรุ่ยค่ะ
มาดูฝั่งสาวปุยฝ้ายที่เลือกทำต่างหูกันบ้าง ขั้นตอนก็ไม่แตกต่างกันมากค่ะ
เพียงแค่ตัดลายลูกไม้ให้เป็นรูปทรงตามที่ต้องการ
จากนั้นก็นำเพชรมาตกแต่งในตำแหน่งที่ต้องการแบบนี้
นี่เลยของฝ้ายเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อุ้ย ติดเพชรแล้ว
นี่แน่ของฝ้ายเอาประมาณนึงไม่เยอะมากเพราะว่าเดี๋ยวหูยาน
เมื่อเสร็จแล้วก็ใส่แป้นต่างหูลงไป
แล้วปิดท้ายด้วยทายาทาเล็บสีใสเพื่อเก็บขอบลูกไม้เช่นกันค่ะ
เพียงเท่านี้สองสาวของเราก็ได้เครื่องประดับสุดเก๋
แถมราคาประหยัดไว้ใส่ไปเที่ยวกันแล้วล่ะค่ะ
สำหรับงบประมาณในการทำเครื่องประดับจากผ้าลูกไม้มีดังนี้ค่ะ
ค่าลูกไม้ ฟรี เพชรสำหรับตกแต่ง ยี่สิบบาท
ริบบิ้น ห้า บาท แป้นต่างหู สอง บาท
ยาทาเล็บแบบใส ยี่สิบ บาท วันนี้เราสวยประหยัดกันในราคา สี่สิบเจ็ด บาทจ้า
เฮ้ย ปรบมือดังๆค่ะคุณผู้ชม
ได้ยินเสียงมาถึงนี่เลยอะเรียกได้ว่าเก๋กูดทำง่ายประหยัดง่ายดาย
ใช่แล้วก็อลังกริ้วมากเลยนะคะสมัย
นี้เนี่ยต้องบอกเลยว่า accessory สำคัญมาก ๆ ค่ะคุณผู้ชม
แต่บางร้านแพงเหลือเกิน
แล้วก็บางแบบเนี่ยเราอาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ย
เราได้ไอเดียแบบนี้แล้วค่ะเอามาทำเองได้เลยทั้งสร้อยทั้งต่างหูกำไรทำได้หมดเลยคุณผู้ชม
เอาของที่เหลือใช้อีกมาทำให้เกิดประโยชน์
ฉันพร้อมมากตอนนี้พร้อมสะพรึงสวยด้วยประหยัดด้วยแบบนี้
พร้อมไปกินอาหารอร่อย ใช่ไหม ดีมากๆเลยค่ะ
ได้เลยแต่ว่าถ้าใครทำไม่ทันเนี่ยนะคะ
วิธีการทำบอกไว้ละเอียดยิบค่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวนะปุ๋ยได้ยินว่าเนี่ยเราพร้อมแล้วใช่ไหม
แต่งตัวพร้อมแล้ว ได้ยินว่าจะพาไปหัวหินถิ่นมีหอย
จะพาไปหาที่พักหลักร้อยกับของอร่อยหลักสิบ
ถูกต้องจะไปหาที่พักราคา
ประหยัดประหยัดแล้วก็ของกินราคาถูกกัน
เราไปหัวหินกันเลยดีกว่าค่ะ